แต่ถ้าจะสั่งแล้วเนี่ยนะขอความกรุณาสั่งให้มันครบ
สั่งให้มันชัดเจนถ้าสั่งไม่ชัดเจน
อาหารที่คุณได้มามันก็ไม่ชัดเจนล่ะครับ
สั่งข้าวไข่เจียวหมูสับไปนะคะ แล้วก็จะขอซอสมะเขือเทศ
แต่ว่าเป็นความผิดของเรานะคะ ก็คือไม่ได้ใส่คำว่าซอสไป
ใส่แต่คำว่ามะเขือเทศไป
ผลที่ได้ก็คือกินข้าวไข่เจียวกับมะเขือเทศไปก่อนเนาะ
ข้าวผัดซอสมะเขือเทศ
แต่ลืมพิมพ์คำว่าซอส
ก็เลยเป็นข้าวผัดแล้วไปกินกับลูกมะเขือเทศ

ดีเหมือนกันเอาไปทำซอสทีหลัง
ไม่ต้องทำซอสกินมะเขือเทศสดอย่างนี้

เปรี้ยวหวานกรอบกรุบ
วิตามินซีที่เต็มเปี่ยม

กินเข้าไปแล้วก็ยิ้มสวยแก้มแดง
แดง เออแบบนี้สิ
ถึงจะเรียกว่าข้าวผัดซอสมะเขือเทศของจริง
ข้าวผัดลูกมะเขือเทศนี่แหละสิ
ข้าวผัดกับลูกมะเขือเทศ

แน่ใจนะว่าร้านงงหรือว่าคนสั่งงงตอนนี้

อ้าวก็เป็นหน้าที่ของผมที่ต้องมี
ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนประสบการณ์คุณเยอะ